แล้วก็เดี๋ยวดูเลยนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ทีนี้เจ้าภาพเขาให้หยุดแสดงแล้ว

แต่คนดูสิคะไม่พอใจ
คือพอเล่าเข้าปากแล้วก็เมากร่าง
ไม่พอใจที่หยุดการแสดง
แล้วเดี๋ยวให้ดูนะว่าเหตุการณ์นี้
ผู้ชายสองคนเกิดอะไรขึ้นกับรถแห่ดูพร้อมกันค่ะ
เดี๋ยว

โอ้โหเอาของปลาใส่กระจกรถเขาอีก
เป็นขวดเบียร์คุณผู้ชมจนขวดแตกอะค่ะ
แล้วตอนแรกคุณนึกเหมือนดิฉันไหมคือเข้าใจว่า
ผู้ชายคนที่ถอดเสื้อนี้น่าจะแบบเป็นคนปลาแน่
แต่สุดท้ายคือเขาโวยวายไม่ได้ปลา

คือเหมือนกับจะห้ามตอนแรกแล้วก็เดินตามรถมา

ใช่ค่ะก็ในเพจหัวร้อนเนี่ยนะคะ
คนโพสต์เขาก็ให้รายละเอียดเขาก็เล่าให้ฟัง
เขาเขียนว่าเล่าเข้าปากแล้วเก่ง
พ่อเจ้าภาพสั่งเลิกจ่ายเงินเรียบร้อย
แต่สุภาพบุรุษท่านนี้ไม่พอใจที่ทีมงานหยุดทำการแสดง

ซึ่งทางผู้ว่าจ้างสั่งให้หยุดเล่นแล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้ว
รู้นะคะว่าเมาแต่อย่าทำแบบนี้เลยค่ะ

ตะโกนด่าทอเครื่องขวดใส่รถแห่
เพราะไม่พอใจที่ทีมงานหยุดแสดง
ทีมงานเสียใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
คงต้องขออภัยที่เราไม่สามารถแสดงให้ท่านต่อได้
ขอบคุณพ่อเจ้าภาพขอบคุณแม่เจ้าภาพวันนี้ด้วยนะคะ

ทางทีมงานรถแห่ก็ไม่ได้แจ้งความเรียกค่าเสียหายแต่อย่างใด
คือไม่ได้ระบุนะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดไหน

ให้จ่ายเอง จ่ายเองสิเออเพิ่มเลยเขาเล่นให้ได้อยู่แล้วใช่ไหม